ตำรวจก็ตามไปอะนะคะคือตามไปที่บ้านของคนร้ายเพื่อ ที่จะไปควบคุมตัวครับ
แต่อย่างที่คุณผู้ชมน่าจะทราบข่าวกันแล้วว่าคนร้ายเนี่ยยิงลูกเมียของตัวเองแล้วก็ยิงตัวตายตาม
ลูกนี่เป็นเด็กผู้ชายอายุเพิ่งสามขวบนะคะ
เดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมดูคลิปภาพนี้กันก่อนคือช่วงจังหวะที่ตำรวจบุกไปที่บ้านของคนร้าย
ชาวบ้านเขาถ่ายคลิปเอาไว้สั้นค่ะลองดูภาพนี้ก่อนนะคะ
นี่คือชาวบ้านถ่ายเอาไว้นะคะตอนที่ตำรวจบุกไปที่บ้านของคนร้าย
พอตำรวจบุกเข้าไปในบ้าน เจอสิบตำรวจเอกปัญญาคนร้ายเสียชีวิตไปแล้วค่ะ
ภรรยาก็ด้วย ลูกชายวัยสามขวบก็ด้วย
ในมือของคนร้ายยังถือปืนเก้ามอมออยู่ค่ะ
ปืนเก้ามมกระบอกนี้เป็นปืนสวัสดิการตำรวจนะคะ
เบื้องต้นตำรวจคาดว่าหลังจากที่คนร้ายถูกไล่ออกจากราชการจากคดียาเสพติด
อาจจะเครียดและเกิดความแค้นไปก่อเหตุกราดยิงนี้ค่ะ
แล้วก็หนีกลับมาบ้าน มายิงลูกชายตัวเองวัยสามขวบ
มายิงภรรยาตัวเองแล้วก็ยิงตัวตายก็คือใช้ปืนกระบอกเดียวกันเนี่ยแหละค่ะ
นี่นะครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่เกิดเหตุสะเทือนขวัญแล้วนะครับ
ญาติญาติที่เขาทราบข่าว ก็พากันไปที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ตำบลอุทัยสวรรค์
นี่นะฮะในช่วงเวลาที่ทราบข่าวกันแล้วก็รีบเดินทางมาเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ

เขาคือมายิงหันหัน โอ้ยมาเรื่องของเรา

เป็นภาพเหตุการณ์ช่วงที่หลังจากทราบข่าวกราดยิงกันที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลอุทัยสวรรค์นะครับ
ญาติญาติผู้ปกครองที่ทราบข่าวที่ลูกหลานอยู่ที่นี่รีบมาที่ศูนย์ทันทีนะครับ
แต่ตอนมาถึงเจ้าหน้าที่ก็กันพื้นที่เอาไว้แล้วนะฮะ
ก็อยู่กันได้แค่ด้านหน้านะครับ
คือหลายคนนี้ร้องไห้เลยนะฮะ
ตอนนั้นทราบข่าวแล้วแต่ว่าเขาก็อยากจะรู้ว่าตกลงแล้ว
ลูกหลานของเขาที่อยู่ด้านในศูนย์เนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง
แต่มาถึงยังเข้าไปไม่ได้นี่ฮะ
เลยยิ่งร้อนอกร้อนใจเลยนะครับท่านผู้ชมครับ